โป๊ะเรือที่เป็นจุดเกิดเหตุเพราะว่าบอกว่าลงทะเบียนไปร่วมพิธีไม่ทันนะคะ
ก็เลยมาวางดอกไม้กันที่จุดนี้เองนะคะซึ่งทางผู้อำนวยการสำนักงาน
ท่าภูมิภาคสาขานนทบุรีบอกว่าเดี๋ยวจันนี้คือจะเริ่มมีการเคลียร์แล้วนะคะ

บรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นจุดใกล้กับดาราสาวแตงโมนิดาตกเรือเสียชีวิต
จนถึงวันนี้เนี่ย สิบหก วันแล้วนะคะ ก็มีแฟนคลับทยอยไปวางช่อดอกไม้แสดงความอาลัยกันอย่างต่อเนื่อง
เรือตอนนี้เนี่ยค่ะเลยเต็มไปด้วยช่อดอกไม้สีขาววางเรียงซ้อนกันอย่างนี้
แล้วก็มีทงชาติของประเทศอื่นด้วยอย่างมาเลเซียแล้วก็จีนที่เป็นแฟนคลับเหมือนกันเนี่ยมาวางอยู่บนช่อดอกไม้นะคะ
นอกจากนี้ยังมีลูกโป่งสีขาวผสมกับสีชมพูอีกหลายสิบใบผูกไว้ที่ราวเหล็กขอบโป๊ะเรือ
ซึ่งก็เป็น เอ่อเป็นลูกโป่งร้านเดียวกันกับที่คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มเคยซื้อให้แตงโมนิดาค่ะเนี่ย
เพราะเธอชอบลูกโป่งแบบนี้มากมากนะคะ ค่ะ
นางสาวสุชยาหรือชนแฟนคลับของแตงโมนิดาบอกว่าเดินทางมากับเพื่อนสองคน
เพราะว่าลงทะเบียนร่วมพิธีไม่ทัน
ก็เลยขอมาวางดอกไม้ที่นี่แทน
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนคลับของคุณแตงโมนิดามายาวนานค่ะ
อยากไปวางดอกไม้เพื่อแสดงความอาลัย
อธิษฐานให้แตงโมนิดาไปอยู่กับพระเจ้าและคุณพ่อโสในภพภูมิที่ดี
ส่วนเรื่องทางคดีเชื่อว่าตำรวจรู้ดี
จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ

อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานนทบุรีค่ะ
ก็นำเรือเดินทางมาตรวจสอบโป๊ะเรือแห่งนี้นะคะ
จะได้ดูแลความปลอดภัยให้กับแฟนคลับที่มาวางดอกไม้ไว้อะไร
ก็รู้สึกเห็นใจแฟนคลับแล้วก็สงสารผู้เสียชีวิตด้วย
ก็เลยรออยากให้จบงานเรียบร้อยก่อน
และจะมาทำความสะอาดทีเดียวในวันจันนี้นะคะสิบสี่มีนาคม
ซึ่งกรมเจ้าท่าจะมีการเคลียร์โป๊ะเรือ
เพื่อคืนพื้นที่ให้กับประชาชนได้ใช้สัญจรทางน้ำกันต่อไปนะคะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมลองดูนะภาพเมื่อสักครู่นะคะ
จะเห็นว่ามีทงชาติที่เป็นทงชาติเนี่ยของเพื่อนบ้านเรานะ
คือก็น่าจะมีความหมายบอกได้แหละค่ะว่า
คงมีแฟนคลับที่เป็นชาวต่างชาติของคุณตังโม
เยอะพอสมควรแล้วก็จะมีเนี่ยทั้งดอกไม้ทั้งรูปภาพ
แล้วก็ที่เป็นลูกโป่งเมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะคะ
มีข้อความเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว